พลเอกประยุทธ์จันโอชาในการลงพื้นที่ตรวจดูสถานการณ์น้ำท่วม
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ลงพื้นที่ในฐานะรัฐมนตรี ครับ
ว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็เลยไม่ได้ใช้รถประจำ
ครับ จะได้ไม่มีคำคอรหาอะไรนะคะ
ลงพื้นที่วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวหลายจุดคือกำลังใจก็เยอะนะคะ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่พร้อมกับรัฐมนตรีช่วย
ไปติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จุดแรกก็คือไปวัดกษัตราธิราชวรวิหารเข้าสักการะและห่มผ้า
พระกษัตราธิราชพระประธานภายในพระอุโบสถ
กราบนามัศกาลพูดคุยกับพระคุณเจ้าพระราชธานินทราจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ
แล้วก็ดูสถานการณ์น้ำรอบวัด
ก็ทหารบรรจุกระสอบทรายกันอยู่อะค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็ไปให้กำลังใจนะคะ

ตกอะ ไอ้ตะวันออกในเขตอุตสาหกรรมใช่ไหมล่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเตรียม น้ำที่จะโรยไปชะลอน้ำเก็บไว้บ้างอะไรไว้บ้างถ้ามันจะ ครับผม ครับผม
เอาน้ำออกข้างล่างก่อน นี่ออกข้างล่างเดี๋ยวปัญหาเลย เตรียมพร้อมรับมือในเรื่องของน้ำก็มองว่าน้ำมันจะมา มาก เราเตรียมพร้อมสิจ้า ก็อาจจะด้วยความที่ลงพื้นที่ในฐานะรัฐมนตรี

แล้วเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดให้คนในพื้นที่หรือชาวบ้านมาต้อนรับมาใกล้ชิดนะคะ
แต่ปกติถ้าลงพื้นที่ในฐานะนายก

เขาก็ไปรอไปให้กำลังใจ จะมารออย่างนี้แหละ

ลุงตู่สู้เตรียมดอกไม้มาแต่

ไปกันแต่เช้ามืดแต่ไม่เห็นได้เจอเลย
อะค่ะ
เราประชาชนเราอยากได้กำลังใจลุงตู่
ลุงตู่ลุงตู่จะอยากจะร้องไห้ค่ะอยากจะร้องไห้

อุตส่าห์มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนี่ย
พากันมาเนี่ยแล้วนายกคิดยังไงเนี่ย
มาพบคนอยุธยาเนี่ยเป็นยังไงนายก

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปถามป้าแม่เสียใจเรื่องอะไรกันไม่ได้เจอลุงตู่

นั่งรถผ่านไปเลย กระจกรถยังไม่เปิดเลย โบกมือทักทายหน่อยก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ลุงตู่ก็ชี้แจงแล้วเนาะเคลียร์ใจกันแล้วเนาะ
เพราะว่าไปตรวจสถานการณ์น้ำต่อฮะได้โอกาสเจอนักข่าว
คุณตายสิริวัลก็เลยถามบอกท่านบิ๊กตู่คะ
นี่ชาวบ้านเขาไม่พอใจนะที่ไม่ยอมแบบมาพบชาวบ้านที่มารอให้กำลังใจ
นี่ฮะ สุดท้ายคุณเสกสกลอัตถาวงศ์นะครับ
อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้ออกมาชี้แจงแทนพลเอกประยุทธ์นะฮะ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ฝากขอโทษมายังประชาชนที่มาต้อนรับ

พร้อมกับชี้แจงว่ารถที่นั่งมาเนี่ย
ในส่วนของกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เขาต้องป้องกันเรื่องความปลอดภัยอย่างสูง อย่างเป็นรถกัน ค่ะ

นี่เปิดไม่ได้ทุกบานเลยนะฮะเปิดเองไม่ได้เลยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเห็นประชาชนแล้วอยู่ข้างทางมารอต้อนรับ
เห็นป้ายเห็นดอกไม้ โบกมือให้จากในรถ
ตู่เนี่ยโบกมือให้ในรถ

นี่ แล้วตอนนี้มีเจ้าหน้าที่
นำกระเช้าผลไม้ของบิ๊กตู่
ไปมอบให้กับบรรดาคุณป้าที่งอนถึงที่อำเภอนครหลวงเรียบร้อยแล้ว
หาย หายงอนแล้ว เนาะ อธิบายให้ฟังเรียบร้อย แล้ว หายงอนแล้วก็ฝากบอกว่ายังรักลุงตู่เหมือนเดิม
ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคเป็นนายกไปยาว นี่คุณเสกสกลก็ส่งคลิปให้กับผู้สื่อข่าวด้วยนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณป้าเนี่ยเขาเข้าใจแล้ว
พูดเลยนะ ท่านท่านนายกคะป้าไม่ได้โกรธนายกนะคะ พร้อมที่เป็นกำลังใจให้นายกค่ะ
เพียงแต่น้อยใจตำรวจอยุธยา ที่ไม่ยอมให้พวกป้าเข้าพบนายก
แค่นายกโบกไม้โบกมือพวกเราก็ดีใจแล้วค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกต่อไปนะคะ
พวกเราชาวยาก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็จะรอลุ้นศาล ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
พวกเรารอลุ้นอยู่นะคะนายกรักนายกเหมือนเดิมค่ะ
อ่า รักนายกลุงตู่เหมือนเดิม
ใช่บอกงอนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ให้เข้าใกล้ไม่ได้งอนลุงตู่
ไปน้อยใจตำรวจอายุทยาซะแล้ว